ก็ขอต่อเนื่องที่ประเด็นนี้กันนิดนึง
ที่มีภาพพระสงฆ์ไปก้มกราบอดีตพระยันตระนะคะ
เรายังตามเรื่องให้นะคะว่าทางสำนักพุทธ
ได้มีการตรวจสอบแล้วมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
แต่ก่อนอื่นไปดูความเคลื่อนไหวของอดีตพระยันตระก่อน
ก็เดินสายไปเยี่ยมลูกศิษย์นะคะ
ก็เดินทางออกจากสำนักสงฆ์เกพลิตาโพธิวิหารจังหวัดสะแก้ว
ตอนนี้ไปอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีไปเยี่ยมลูกศิษย์
เขาก็บอกว่าก็เป็นการไปเยี่ยมลูกศิษย์ตามปกติ
ทุกครั้งที่เดินทางกลับมาเมืองไทย
ก็จะต้องไปเยี่ยมเยี่ยนลูกศิษย์ลูกหา
ตอนนี้อดีตพระยันตระอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง

เป็นบ้านพื้นที่กว้างขวางเลย
มีเหมือนกับบ้านหลายหลังอยู่ในที่ดินผืนเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
คือนี่คือภาพตอนที่กำลังกินข้าว
ร่วมโต๊ะกับพระพิสุขสงฆ์
มีพระรูปอื่นหลายรูปเลย
อดีตพระยันตระอยู่ที่หัวโต๊ะเห็นไหมคะ
แล้วก็ลูกศิษย์ก็เหมือนกับถวายเพลอะนี่
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นคนจังหวัดสะแก้ว
ซึ่งอดีตพระยันตระรู้จักกับลูกศิษย์คนนี้ที่จังหวัดสะแก้วตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อน
ลูกศิษย์คนนี้ ขายที่ดินที่จังหวัดสะแก้ว แล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้สี่ไร่ปลูกบ้านอยู่
ทุกครั้งที่อดีตพระยันตระกลับมาเมืองไทยไปเยี่ยมเยี่ยนลูกศิษย์จังหวัดต่าง
ก็จะต้องมาที่นี่ทุกครั้งที่ปฐุมธานีแล้วก็จะมาอยู่หลายวันนะคะ
ก็จะให้ลูกศิษย์พื้นที่อื่นมากราบไหว้
ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเจ้าหน้าที่อสมไปตรวจคัดกรองโควิดค่ะ
อันนี้สำคัญเนาะตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้าทั้งพระทั้งลูกศิษย์อยู่ในบ้านอย่างนี้นะคะ
ก็ต้องไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรที่เป็นการรบกวนชาวบ้านอะไรหรือเปล่า
อดีตพระยันตราจะไปสุราษฎร์ธานี แล้วก็จะกลับสหรัฐอเมริกา ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ส่วนประเด็นที่ว่าแล้วยังไงล่ะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตรวจสอบคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
เรื่องของตั้งแต่ต้นที่กลับมาแล้วก็มีภาพถ่ายว่าพระสงฆ์ไปกราบไหว้อดีตพระยันตระ
เรื่องนี้เนี่ยทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอยู่จริงนะคะไม่ได้ปล่อยประละเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอผลการตรวจสอบให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันในการตรวจสอบนะคะ
หลักก็คือต้องดูว่าพระสงฆ์เหล่านี้ที่ก้มกราบอดีตพระยันตระ
ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามพระวินัยสงฆ์หรือเปล่า
นี่ค่ะแล้วก็สำนักพุทธเขารู้นะคะว่าอดีตพระยันตราเดินทางไปที่ไหนอะไรยังไง